ต่อกันเรื่องนี้เลยที่ขวัญโปรยไว้เมื่อสักครู่นะคะ
ที่บอกว่าผู้ชายคนนี้นะคะเป็นนุ่มใหญ่และอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วกลับมาก็กลายเป็นว่าเหมือนอารวาส
คือมีลักษณะไปขอเงินน้องสาว
จะเอาเงินไปเติมเงินในโทรศัพท์แล้วไม่ได้
คือไปยิงคนอื่นเพื่อนบ้านแล้วยิงตัวเองด้วยนะคะโอ้โหเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสาหัสมีคนตาย
คือผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านป่าบงงามที่ตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าค่ะ
ที่จังหวัดเชียงราย มีร่องรอยคราบเลือดนะคะ แล้วร่องรอยความเสียหายก็เกิดจากกระสุนปืนลูกซองนั่นแหละค่ะ
คนก่อเหตุเป็นใครนายเกษมที่คำลองอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าตัวเอาปืนไล่ยิงเพื่อนบ้านเจ็บสาหัสหนึ่งคนเสียชีวิตคาที่หนึ่งคน
กลางดึกเมื่อคืนนี้เองนะคะแล้วยังไงต่อ
แล้วตัวนายเกษมเขาก็เอาปืนเนี่ยกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวเองตายหน้าบ้านนะคะ พี่ชายของนายเกษมบอกว่าเมื่อคืนนี้น้องชายอะ
โอ้โหเมาเหล้าหนักเลยกลับมาจากที่ไหน
ไปงานทำบุญกระดูกของพ่อซึ่งเอาจริงๆอยู่ที่หมู่บ้านใกล้ๆกัน
ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนที่เขาจะคลั่งแบบนี้
เขาไปขอเงินน้องสาวนะคะสองร้อยบาทค่ะ
ไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือแต่น้องเนี่ยไม่ให้
เจ้าตัวไม่พอใจค่ะพี่ชายก็บอกว่าเอางี้
งั้นเดี๋ยวเอาเงินให้คือพี่เนี่ยจะเอาเงินให้นายเกษมแทน
แต่เขาไม่เอาเขากลับไปที่ห้องแล้วไปหยิบปืนลูกซองมา
ตอนแรกยิงขึ้นฟ้าที่หน้าบ้านก่อนหนึ่งนัดปั้ง
พอเสียงปืนดังค่ะก็ทำให้นายอาเลยาแซ่ย่าง
ซึ่งคนนี้ที่อยู่บ้านใกล้กันเป็นเพื่อนบ้านออกมาถาม
เฮ้ยเกษมยิงปืนทำไมจังหวะนั้นเขาไม่พอใจ
ก็เลยยิงไปหนึ่งนัดทันทีแล้วกระสุนไปถูกเพื่อนบ้าน
หน้าอกด้านขวาจนบาดเจ็บสาหัสนะคะทางด้านภรรยาค่ะ
ของเพื่อนบ้านที่ถูกยิงก็วิ่งหนีสุดท้ายนายเกษมก็ตามไปไล่ยิงนะคะ
โอ้โหถึงในครัวเลยลองฟังเสียงพี่ชายเล่าหน่อยค่ะ
ผมก็ไม่รู้สาเหตุครับ เพราะอันนี้มันนิสัย
คิดว่าเกิดจากอย่างครับ คน คนสองร้อยก่อน คิดคน
มันคงจะเก็บกฎมาเหมือน
เรื่องเป็นอย่างเรื่องส่วนตัวของเขา
ทีนี้หลังก่อเหตุนะคะหลังจากที่เขาไล่ยิงเพื่อนบ้านไปแล้วเนี่ย
ยิงตัวเองตายเพื่อหนีความผิดที่หน้าบ้านตรงนั้น
สรุปเสียชีวิตสองในเหตุการณ์นี้

แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องพูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ประกอบสำนวนคดีก็ต่อไป
แต่ว่ามือยิงคนก่อเหตุคือเขาเสียชีวิตแล้วนะคะ